คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะคะ

ก็คือมีคนเขาก็ไปเที่ยวผับกัน

ก็ไปคำเหม็นกันกับอีกกลุ่มนึง
ทะเลาะกันในผับแต่ว่าตอนที่เกิดในผับเนี่ย
กาดมาห้ามไว้ก็เลยไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงขึ้น

ผู้ชายคนนั้นพอออกจากผับกำลังจะกลับบ้าน
มีคนร้ายขับรถตามประกบยิง

เสียชีวิตล้มลงกลางคาถนนเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเทวบุรี
ปากซอยตาคลิ้งในตำบลโพเสด็จค่ะ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายวิเชียนกุลเหล็ม
หรือว่าสมาแอร์อายุยี่สิบสองปี
ถูกยิงด้วยปืนพกขนาดเก้ามม.
เข้าที่ลำตัวแล้วก็หน้าอกรวมสี่แผลนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยพบปลอกกระสุนขนาดเดียวกันตกอยู่หกปลอก
สอบส่วนเบื้องต้นก็รู้มาว่านายวิเชียนคนนี้เนี่ย
มีอาชีพเป็นลูกจ้างในร้านค้าแห่งหนึ่งในตลาดพืชผลหัวอิดค่ะ

เขาก็พากันขี่มอเตอร์ไซค์สามคันนะคะ

บริเวณหลังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

อยู่ริมถนนพัฒนาการคูขวางตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ทีนี้จังหวะที่กำลังนั่งกินอาหารกินดื่มกันอยู่ในร้านกับเพื่อน

ก็ไปมีเรื่องทะเลาะคำเมนต์กับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เกือบจะลงไม้ลงมือกันแล้วนะ
แต่ว่าปกติแล้วตามผับเขาจะมีกาดใช่ไหมคะ
กาดเนี่ยเขาเข้ามาห้ามแล้วก็แยกสองฝ่ายออกจากกัน

ก็เข้าใจว่าน่าจะจบตรงนั้นน่าจะแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วล่ะ
ผับเลิกนายวิเชียนกับเพื่อนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากผับจะกลับบ้าน
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ

ขับรถยนต์นะคะประกบมาทางด้านขวาของนายวิเชียน
กดกระจกลงชักปืนออกมาแล้วก็กระหน่ำยิงใส่ร่างนายวิเชียนหกนัดซ้อน
นายวิเชียนเนี่ยตกจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียชีวิตกลางถนนเลย

พลตำรวจตรีชินรัฐฤทธาคณานนท์ผู้บังคับการสืบสวนภาคแปด
สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คลี่คลายคดีนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่า
ตอนนี้พุ่งเป้าไปที่แก๊งลูกชายอดีตตำรวจ
เพราะมีหลักฐานว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุประกบสังหารเนี่ย
เป็นลูกชายของอดีตตำรวจรายนี้
ใช่ค่ะซึ่งศพของนายวิเชียนนะคะญาติญาติก็นำโดยนายหีมกุลเหล็ม
อายุ ห้าสิบหก ปีเป็นพ่อนะคะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านพัก
แล้วก็ฝังศพไปแล้วเย็นวานนี้ที่สุสานมุสลิมบ้านหัวทะเลค่ะ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะก็เรียกร้องบอกตำรวจด้วยว่า
อยากให้เร่งติดตามจับตัวคนร้ายมารับโทษตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุด
ทั้งตัวพ่อแล้วก็ญาติญาติจะขอติดตามและเฝ้าดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกระยะค่ะ